เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะมีชาวบ้านค่ะเขาไปเจอโครงกระดูกอยู่ในป่าละเมาะนะคะ

ข้อมูลนี้มันไปพอดีกับข้อมูลที่ครอบครัวหนึ่งในพื้นที่เหมือนกัน
เขาไปแจ้งความไว้บอกว่าหลานสาวอายุสิบสี่ปี
หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สิบสี่มีนาคม
ขออภัยนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
พอญาติไปดูโครงกระดูกปรากฏว่าเป็นหลานที่หายตัวไปจริง
ริงนะคะเมื่อสามเดือนก่อนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจได้ข้อมูลแล้วและไปจับตัวชายต้องสงสัยได้แล้วด้วยนะคะ
หลังจากไปกบดันอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
ส่วนการสอบปากคำเบื้องต้นผ่านไปหนึ่งคืน
เขายังไม่ปริปากนะว่าทำไปทำไม
แต่ก็ยอมรับแหละว่าเป็นคนฆ่าเด็กอายุสิบสี่จริงนะคะ
นายวิศนุบุญคงหรือว่านายกายอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ถูกตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองตรังควบคุมตัวไว้ได้กลางดึกที่ผ่านมา
พลตำรวจโทสัตวรรษ หิรัญบูรณะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ ได้เร่งรัดติดตามคดีที่พบโครงกระดูกชิ้นส่วนมนุษย์
และมีหลักฐานสำคัญติดอยู่กับโครงกระดูกนี้
ศพที่ไปพบนี้พบเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
สร้อยเป็นหลักฐานสำคัญในการคลี่คลายคดี
และสรุปสุดท้ายตำรวจก็ไปจับชายต้องสงสัยได้หลังจาก
ที่อำเภอเมืองสุราธานีค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
เริ่มจากการทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอจนเสียชีวิต
จากนั้นนำร่างเด็กอายุสิบสี่ไปราดน้ำมันจุดไฟเผาที่ป่าละเมาะ
ห่างจากบ้านพักตัวเอง สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
และจากนั้นอำพรางปิดบังและซ่อนเร้นศพ
ส่วนมูลเหตุจูงใจเจ้าตัวยังไม่ยอมเปิดเผยออกมานะคะ
และช่วงบ่ายที่ผ่านมาชุดสืบสวนได้ควบคุมตัวในกาย
เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุและไปค้นหาของกลาง
ของกลางนี้เป็นมือถือของเด็กสาวอายุสิบสี่ปีที่เสียชีวิต
พากันไปหาแถวลำคลองใกล้กับจุดที่พบโครงกระดูก
ใช้เวลาหาสองชั่วโมงแต่ก็ยังไม่พบค่ะ
เบื้องต้นตำรวจจะทำการสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ
ควบคุมตัวส่งฟ้องสารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ